เรื่องนี้ที่บอกว่าแค้นแล้วไปง้อขอคืนดีกับผู้หญิง
ไปถึงหน้าร้านทำผมนะ
แล้วบุกเข้าไปก่อเหตุกับเจ้าของร้านทำผมยิงเขาตายเลย
ดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่บุกไปหน้าร้านยิงกระจกหน้าร้านแตก
คุณผู้ชมดูสิคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเก้าโมงกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
นี่มาก่อเหตุนะเนี่ยยิงปั้งอะยิงปั้งเพราะอะไร
ยิงให้กระจกแตกแล้วเอาปืนทุบตรงกระจกร้านเสริมสวย
นึกออกกระจกมุมประตูใช่
มุมมันอาจจะบังนะแล้วก็ตอนนี้ที่มันหายไปหน้าจอเนี่ย
คือเขาเข้าไปด้านในแล้วไปยิงเจ้าของร้านเสริมสวยสองนัดจนเธอตาย
คือมุมของกล้องวงจรปิดจังหวะยิงในร้านเสริมสวยเนี่ยไม่เห็นไม่มีนะ คะ อืม
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูโอ้โหนี่เลยศพคนตายยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย
พี่เบิร์ดคุณผู้ชม เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่ร้านเสริมสวย
อยู่ที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุคือนายปัญญานวมหอมอายุห้าสิบสี่ปีส่วนศพคนตายเนี่ยนะคะ
ก็คือนางสาวจำเรียงฤทธิ์ป้องอายุสี่สิบเจ็ดปี
ว่าจังหวะที่นายปัญญาผู้ก่อเหตุเนี่ยยิงกระจกหน้าร้านก่อน
หลังจากนั้นเข้ามาในร้านเสริมสวยซึ่งตัวของนางสาวจำเรียงอยู่ในห้องคนเดียว
นายปัญญาก็เอาอาวุธปืนเนี่ยยิงเพราะว่าสภาพศพของนางสาวจำเรียงเนี่ย
คือโดนยิงเข้าที่ศีรษะนัดหนึ่งชายโครงขวาทะลุซ้ายนัดหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่ตรงที่นอนเลยค่ะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุคุณผู้ชมดูภาพนี้ต่อ
อันนี้ยิงเสร็จแล้วปัญญามุดตรงรูกระจกที่แตกออกมา
เดินแบบชิลนิ่งถือปืนมา
ภาพของพี่พี่นึกว่าจะต้องวิ่ง
วิ่งหัวซุกหัวซุนออกมาแล้วรีบสตาร์ทรถออกไป

เดินจังหวะธรรมดาเลย
แล้วนี่ค่ะรวมเวลาทั้งหมดที่ดูจากกล้องวงจรปิด
นาทีไปฆ่าคนตายแล้วนี่ขับรถหนีค่ะ
ขับไปทางถนนระเบาะไผ่กรอกสมบูรณ์
แล้วก็เลี้ยวออกซอยกรอกสมบูรณ์สิบสอง
่งหน้าผ่านตลาดกรอกสมบูรณจนถึงแยกไฟแดง

เนี่ยเส้นตรงนี้ที่สมบูรณ์ ฝ่าออกไปเนี่ย โอ้ขับเร็ว
มันตัดออกหลายจังหวัดในแถบอีสานไง
อันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาไล่กล้องวงจรปิดหลังจากก่อเหตุ
แล้วตำรวจนะสพศรีมหาโพธิสอบปากคำญาติผู้ตาย
หาปมในการก่อเหตุก็รู้ข้อมูลของนายปัญญา

คือนายปัญญาเนี่ยเขาเป็นคนฉะเชิงเศร้า
มาคบหากับนางสาวจำเรียงเนี่ยได้ เจ็ดแปด เดือนละ
แล้วนางสาวจำเรียนก็รู้ไงว่าอ้าวหลังจากที่คบกันมา
ปัญญามีเมียอยู่แล้วนี่ มีครอบครัวอยู่แล้วนี่ อืม
งั้นเลิกละกันแต่ปัญญาไม่ยอม
เคยเสนอเงินให้กับนางสาวจำเรียงแล้ว
เดี๋ยวจะให้เงินแสนจะแต่งงาน
แต่นางสาวจำเรียงไม่เอา
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีปมด้วยนะ
ปมเรื่องรถยาริสที่นางสาวจำเรียงใช้อยู่ทุกวันนี้

คือเขาบอกว่ารถคันนี้
ตัวนายปัญญาเป็นคนซื้อให้ฝ่ายหญิง

แล้วทีนี้พอฝ่ายหญิงจะมาตีตัวออกห่าง

ฉันจ่ายตังค์ไปให้แล้วเธอจะไม่คบกับฉัน
ไม่รู้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้นายปัญญา

เราไปถามลูกของนางสาวจำเรียง

เล่าให้ฟังว่าแม่คบกับปัญญาคบไม่นาน
จริงแม่ผมบอกเลิกกับปัญญาแล้วนะ
แต่ว่าปัญญามานอนเฝ้าหน้าห้องเลย
แล้วก็เคยวางปืนขู่โชว์แม่

ถ้าเกิดว่าเลิกเจอลูกปืนแน่
ถามลูกชายอโหสิกรรมให้ไหมอะ
ผมก็ไม่อยากจะขอ เอาคืนมาให้ได้นะถ้าผมขอไปอะ เอาชีวิตแม่ผมคืนมาได้ไหมผมขอไปแค่เนี้ย ก็เราก็อยาก ว่าเออถ้าไม่ได้ ก็อยาก ถ้าได้ ผมก็จะอโหสิกรรมทุกอย่าง ถ้ายังไงผมจะไม่คิดอะไร
ถ้าเอาชีวิตแม่ผมกลับคืนมาได้ อโหสิกรรมก็ไม่อโหสิกรรมให้มันหรอกอยากให้มันตกตายตามกันไปเลย โกรธจริงๆโกรธจริงๆ ให้ตายตกตามกันไปเลย แล้วจริงนะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือทีมข่าวก็ไปตรวจสอบดู
ปรากฏว่าปัญญาเนี่ยภูมิลำเนาเขาอยู่ที่ฉะเชิงเซาใช่ไหม

ไปหาเมียของนายปัญญาผู้ก่อเหตุ

ผัวฉันไปคบกับจำเรียง

ทนกับพฤติกรรมของผัวฉันไม่ไหวแล้ว
ผัวฉันใจร้อนชอบใช้กำลัง
ฉันเนี่ยยังเคยนี่นี่เอาแผลที่หัวเนี่ยให้ดู

แล้วไอ้วันเกิดเหตุเมียยังโทรบอกนางสาวจำเรียงอยู่เลย
คือรายงานข่าวว่าแบบนี้คุณผู้ชม
คือเมียเขาเนี่ยก็รู้
รู้ว่าพี่ผู้ชายเนี่ย
มาคบกับพี่ผู้หญิงที่ร้านเสริมสวย
เป็นคนโทรบอกผู้หญิงร้านเสริมสวยด้วยนะ

แล้วนี่ดูร่องรอยค่ะกระจกร้านเสริมสวยหน้าร้านที่แตก
เพราะว่าโดนกระสุนยิงไปนัดหนึ่งแล้วก็ทุบทุบทุบ

ซึ่งตำรวจสืบสวนสภศรีมหาโพธิ์แล้วก็ชุดสืบ

ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวนายปัญญาคนนี้

ขออนุมัติหมายจับแล้วด้วยนะคะ

ข่าวที่เราอ่านทุกวันมีผลต่อความรู้สึกของคนดู
คุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีเม้นต์มาว่ายังไงรู้ไหม ค่ะ
คุณเบิร์ต ผู้ชายสมัยนี้ทำไมโหด
เพราะอะไรทำร้ายผู้หญิงตลอดมีข่าวทุกวันนี้ไงนี่ไง
เริ่มรู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกตัวว่าตัวเองไม่ปลอดภัย ยังไงก็ตามดูข่าวแล้วย้อนดูตัวอะไรที่มีสัญญาณไม่ดีอืมค่ะ
มันเหมือนกับข่าวที่เบิร์ดดอมน้ำแข็งอ่านแล้วเคยชวนให้ฟังชวนให้ดูไว้
ถ้ามันมีสัญญาณนะออกให้ห่างก่อน
นี่ฮะดูข่าวแล้วย้อนดูตัวกัน